คุณตั๊กกะแตนโชลดาของเรานะคะก็ประกาศยกเลิกค่ะ
แพลนพาลูกน้องกว่า สี่สิบ ชีวิตไปทัวร์ยุโรป
นี่ก็เหมือนกัน จำได้ จำได้ไหมคะต้นปีใหม่ บอกว่าเนี่ยจะพาลูกน้องทำงานเหน็ดเหนื่อย
กันซะเหลือเกิน ไปเที่ยวกันแบบเฮฮา ปรากฏว่านะคะก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะค่ะ อืม
เขาบอกว่ายกเลิกไปก่อนนะคะทั้งที่เตรียมการมาเป็นปีแล้ว
ทุ่มเงินค่าใช้จ่ายไปกว่า สิบ ล้านบาท คือไปกันหลายคนคุณผู้ชม
ลูกทุ่งสาวได้โพสต์อธิบายบอกว่าเราจะไม่ยอมให้คนไทยทุกคนต้องไปเสี่ยงกับพวกเรา
เพราะพวกเราคือคนของสังคมและเราจะต้องเป็นตัวอย่างเพื่อสุขภาพของพวกเราทุกคนนะคะ
ทิ้งท้ายบอกว่ารอจนกว่าทุกอย่างจะปกติแล้วค่อยไปเที่ยวแล้วกันนะคะ

ใช่แล้วก็สบายใจกันทุกฝ่ายด้วยจะได้ไม่ต้องแบบว่าระแวดระวังอะไร
เพราะว่าช่วงนี้เราก็ป้องกันตัวเองอย่างที่บอกแหละ
จากป้องกันตัวเองแล้วก็คือดูแลคนรอบข้างของเราด้วย
เพราะว่าเรารักเราเป็นห่วงเนาะเราก็เลยย้ำเราก็เลยบอกกันตลอดเวลาแบบนี้